ตำรวจภูทรอำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ร่องน้ำในสวนนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะสภาพศพคือเปื้อนโครนไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ
แต่ณตอนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าถ้าพบศพผู้เสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ
เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยป้องกันโควิดสิบเก้านี่นะคะ
ก็ฉีดพ่นยาอะไรต่างแต่ปัญหาคือยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอะไรค่ะ
ผู้เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะแล้วสภาพศพคือเหมือนถูกสัดกัดแทะ
ตอนที่เข้าไปจะนำศพออกมามีตัวเงินตัวทองยืนอยู่สองตัว
ต้องไล่มันไปแล้วก็เอาศพออกมาเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจภูทรอำภาวาไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองแปดทับหนึ่งหมู่เก้า
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
พบศพนอนตะแคงจมโครนอยู่ร่องสวนข้างบ้านนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
เพราะว่าที่หน้าที่หัวมีแผลเหมือนกับถูกกัดแทะ
ส่วนที่ท้องเนี่ยนะมีบาดแผลคือท้องเปิด
อวัยวะภายในหายไปด้วยบางส่วน
ก็คาดว่าอาจจะถูกสัตว์กัดแท้อะนะอาจจะเป็นตัวเงินตัวทองแถวนั้นน่ะนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในเปรมเล้าเจริญอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ
คุณตาเปรมเนี่ยก็มีอาชีพทำรางน้ำระบายน้ำฝน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรนะคะ
ก็ใส่ถุงซิปล็อกมิดชิดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
เพราะยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

คุณตาเปรมเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบเจ็ดอาจจะร้อน
เป็นลมหน้ามืดตอนที่เดินข้ามสะพานข้างบ้าน
แล้วก็ตกลงไปในร่องสวนจมโครนเสียชีวิต
แล้วก็อยู่บ้านคนเดียวอะค่ะไม่มีใครรู้กว่าจะมาเจอศพก็หลายวัน
อาจจะทำให้ตัวเงินตัวทองที่อยู่แถวนั้นมากัดกินศพ
คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
วันนี้เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่บ้าน ก็ไปคุยกับกู้ภัยมูลนิธิ สรรพราเชนนายศักรินทรงประดิษฐ์

เขาเล่าให้ฟังว่า ญาติแจ้งไปว่าพบศพ ตาเปรมเนี่ยอยู่ข้างบ้าน
พอกู้ภัยไปก็เห็นว่าตัวเงินตัวทองยืนอยู่ตั้งสองตัว

อวัยวะภายในของคุณตาเนี่ยหายไปด้วยนะคะ
แล้วก็อวัยวะบางส่วนเนี่ยเจอแต่อยู่ห่างจากศพไปตั้งสี่ห้าเมตร
ว่าตัวเงินตัวทองคงไปกัดกินแล้วก็ลากเอาอวัยวะบางส่วนออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ
ใกล้ผู้ตายนะคะมีเลื่อยมีมีดมีรองเท้าคู่หนึ่งมือถือก็วางอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือแปลกใจ ทำไม ศพเนี่ยนะคะคือโครนเปื้อนไปหมดทั้งตัวเลยอะ
ถ้าแค่เป็นลมล้มลงไปแล้วก็จมเสียชีวิตนะนะทำไมมันเหมือนแบบโครนมันถึงเปื้อนเยอะขนาดนี้
ก็ยังไม่รู้นะคะต้องชนะสูตรหาสาเหตุกันอีกทีค่ะ
พอเรียกมาผมก็มาเจอสภาพ นอนคือนอน นอนคว่ำหน้าอยู่ ในในช่วงเนี้ยตรงเนี้ย ก็มีไส้
หลุดออกมาแล้วก็หน้าเละ แล้วตัวมีแต่ขี้โคนเต็มไปหมดเลย
บอกตอนมายังมีตัวเงินตัวทองใช่ครับ
เพราะว่าเราก็สันนิษฐานไม่ได้ว่ากี่วัน
ต้องรอผลชนะสูตร
น่าจะหลายวันครับเพราะว่าแมงวันก็ตัวใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าที่คุยกับหมอหมอบอกว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
กว่าจะไปเจอศพนะคะด้วยความที่คุณตาอยู่คนเดียวด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
ยงยุทธ์คิวเคยอายุหก๐
ก็เล่าให้ฟังว่าไม่รู้เลยว่าตะเปรมเนี่ยเสียชีวิต
ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมายังเห็นตะเปรมไปดายย่าอยู่ที่ร่องสวนหลังบ้านอยู่เลยนะ
ยังถามเลยว่าอ้าวมาดาย่าคนเดียวเหรอ
เปรมก็ตอบว่าใช่แต่หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
ทั้งที่ตะเปรมเนี่ยจะออกมาเดินอยู่แถวบ้านทุกวัน
ต้องเดินผ่านหน้าบ้านของนายยงยุทธ์ทุกวันไปซื้อข่าวของเครื่องใช้
เพราะว่าตะเปรมอยู่คนเดียวไม่มีครอบครัว
ยงยุทธ์เพื่อนบ้านบอกว่าเจอเมื่อเย็นวันศุกร์
วันนี้วันจันทร์ ครับ แต่กู้ภัยบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วห้าถึงเจ็ดวัน อืม นี่นะคะ
เพื่อนของตะเปรมผู้เสียชีวิตค่ะนางนงทองยางอายุเจ็ดสิบเจ็ดเหมือนกัน
ก็ไปหาที่บ้านก็นั่งคุยกันปกติ แต่ ตาเปรมก็บ่นให้ฟังเรื่องสุขภาพ
ลูกหลานก็ไม่มีไม่มีใครมาดูแล
ภรรยาที่เคยอยู่ด้วยกันก็เลิกกันไปนานแล้วอยู่เพียงลำพัง
แต่เนี่ยตาเปรมก็เล่าให้ฟังนะ นางนงบอกนะคะ
แต่เปรมเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนนึงเป็นคนรู้ใจ
โทรคุยกันคลายเหงา ป้านงก็เลยบอกว่า
เคยเห็นเคยเห็นมีผู้หญิงมาหาตะเปรมอะบ่อยแต่พักหลังๆไม่มานานแล้ว
จะเห็นมาหาอีกครั้งก็คือเมื่อวานนี้มีผู้หญิงมาหา ครับ
ที่เขามาหาเพราะเขาบอกว่าเขาติดต่อตะเปรมไม่ได้
แต่สุดท้ายมาเจอว่าตาเปรมกลายเป็นศพไปแล้วอะค่ะ ป้านงก็บอกว่าคือตาเปรมเนี่ยมีอาชีพทำรางน้ำรองน้ำฝน ไม่สูงสิงกับใครหรอก ก็ชอบเล่าให้ฟังว่าเล่นของเหมือนกับเล่นไสยศาสตร์อะ ชอบบอกว่าคนแถวบ้านที่ตาย

ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าตะเปรมพูดจริงพูดเล่นอะแต่ที่บ้านของตะเปรมมีสารพระภูมิ
มีการตั้งแท่นบูชากางล่มเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านแล้วก็มีทูบปักรอบบ้านเลย
แกอยู่คนเดียวทีก็เดินซื้อแกงข้ามไปฝั่งอันนู้นนะ
ฉันอย่างนี้ไม่กล้าเดินไปเลยเนี่ยแกเดินข้ามไปซื้อแกงมาถุงสองถุง
คงจะล้มอะสันนิษฐานนะเขาพวกตำรวจเขาคงจะล้มไปเพราะเห็นมีเลื่อย
วางอยู่ด้วยคงจะมาทำอะไรข้างเรือเขาอะไม่มีใครไปทำอะไรแกหรอก
เป็นเองโรคในตัวแก อืมก็ต้องชนะสูตรนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรมีการชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชภาคกลางจังหวัด
วัดปากงามที่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะตาเปรมวัยเจ็ดสิบเจ็ด
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีทรัพย์สินเป็นบ้านและที่ดินสองไร่อะ
ริมคลองอำภาวาเลยหลายล้านนะ มีสมุดบัญชีเงินฝากจำนวนนึงนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตก็เคยบอกกับเพื่อนกับคนแถวบ้านว่าถ้าตายเนี่ยนะ
จะยกบ้านกับที่ดินให้วัดเพราะตัวเองไม่มีญาติ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่ามีการทำเอกสารอะไรยืนยันเอาไว้หรือเปล่า
แต่คนใกล้ชิดก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดจากอะไรอย่างอื่นนอกจาก
อาจจะเป็นลมแล้วก็ล้มลงไปเสียชีวิตเองอะไรแบบนี้